คราวนี้เป็นผู้ชายคนนึงเขาขับรถกระบะ
แล้วฝนมันตกหนักมากจริงค่ะ
ระหว่างที่ขับกระบะฝ่าสายฝนเนี่ยนะ
แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เพราะว่ารถเขาพุ่งตกลงไปในคูน้ำ
แล้วท้ายที่สุดคนขับรถเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้เนี่ยค่ะ
เสียหลักนะฮะ อืม เนี่ย

จุดตรงที่เกิดเหตุนี้คือบนถนนสายเลี่ยงเมือง

ที่ตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ

สภาพคือล้อชี้ฟ้าแล้วก็พังยับทั้งคันเลยค่ะ

ก็มีพลเมืองดีช่วยเหลือนำร่างออกมาจากซากรถได้นะคะ

นั่นก็คือนายพงเทพจอมสุขอายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
ความยาวคือ หก นาที สามสิบเจ็ด วินาที
เป็นภาพที่เริ่มบันทึกไว้ก่อนที่รถจะเสียหลักค่ะ

เบื้องต้นนะคะตำรวจไปตรวจสอบ
บนถนนตอนก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็เห็นว่าตรงนั้นมันไม่มีร่องรอยของการเบรก
สันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตคงขับรถมาด้วยความเร็ว

เมื่อรถตกคูน้ำก็หนีออกมาจากรถไม่ทัน
จมน้ำขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตนะคะ